หมู่บ้านแห่งหนึ่งครับหมู่บ้านสะมะค่านะอ่า
อยู่ที่ตำบลหนองไม้ไผ่อำเภอหนองบุญมาก
จังหวัดนครราชศรีมาคือชาวบ้านเขาตอนนี้เขากลัวผีแม่ม่ายกันมาก
เนื่องจากมีชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยโอ้โหเสียชีวิตติดต่อกันนี่ห้าศพละ นะ ค่ะ
จากการไหลตายนอนอยู่ดีแล้วก็ตายไปเลย
คือทางการแพทย์เขาบอกว่าก็คืออาการหัวใจวายเฉียบพลันมันก็เกิดขึ้นได้
แต่เนี่ยฮะ มีหมอดูมีร่างทรงเขาดูแล้วเขาบอกว่าโอ้โหนี่ไหลตาย
ผีแม่ม่ายมาเอาไปชัดเห็นไหมเสื้อดงเสื้อแดง
เนี่ย นี่เสื้ออะไรเนี่ย เสื้อแดงเฉยบางบ้านก็แขวนแมนยูก็มี

อาจจะต้องรอได้แชมป์ก่อนอาจจะต้องซื้อมาแขวนตอนหลัง
ความเชื่อของชาวบ้านนะครับทุกผู้ชมครับ ที่ตำบลหนองไม้ไผ่เนี่ย
มีผู้เสียชีวิตจากการไหลตายติดต่อกันห้าศพภายในสองเดือน
ชาวบ้านเขาก็กลัวกันมากนะต้องแก้เคล็ดนะครับด้วยการเอาเสื้อสีแดงมาแขวนนะครับ
มีชาวบ้านท่านหนึ่งนะฮะเป็นคุณยายอายุเจ็ดสิบแปดแล้ว
บอกว่ามีสองตายายในหมู่บ้านเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ
หลังจากนั้นก็มีอีกสามศพนะที่เสียชีวิตไป
ชาวบ้านก็เลยเชิญร่างทรงมาดูให้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งร่างทรงบอกว่าเป็นฝีมือของผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตไป

ขึ้นนะนะร่างทรงบอกแบบนี้ยังไงก็เชื่อไว้ก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวนี้เย็นค่ำนี่พากันเข้าบ้านหมดนะฮะแล้วร่าง
ผีแม่ม่ายไม่ให้เข้าบ้านมาเอาชีวิตคนในครอบครัว

คือขนาดกลางคืนเนี่ยนะจะมานั่งเล่นหน้าบ้านเนี่ยยังไม่เอาเลยฮะ
เข้าบ้านปิดประตูนอนอย่างเดียวครับ
คือในแง่ของความเชื่อเจ้าหน้าที่ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ

แต่ถ้าเชื่อมากเกินไปมันก็เครียดได้

วันนี้ทางนายอานนท์ชาญสูงเนินนายกอบตหนองไม้ไผ่
ก็ไปกับทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองไม้ไผ่
เพื่อที่จะไปพูดคุยให้ความรู้ความเข้าใจกับชาวบ้าน

ท่านนายกอบตหนองไม้ไผ่เนี่ยบอกเลยว่า
ในพื้นที่ หนองไม้ไผ่เนี่ยนะมีชาวบ้านอยู่อาศัย สี่พัน กว่าคน
ในจำนวนนี้เป็นผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปหกร้อยคน
ป่วยด้วยหลายโรคความดันโลหิตเบาหวานซึมเศร้า
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ดูแลสุขภาพดีเนี่ยโอกาสที่จะนอน
แล้วก็หัวใจวายเฉียบพลันแล้วเสียชีวิต

ก็มาตายบ่อยหลังมาก็ตายเรื่อยอย่างนี้
ก็ชาวบ้านก็มีความเชื่อว่ามีโขนมีหมอตำราดูว่า
คนตายบ่อยมันมีอะไรล่ะมีเหตุ

ผีแม่ม่ายเขาจะมาเอาอีกเรื่อยอย่างนี้
แก้เคล็ดก็เอาเสื้อแดงมาแขวนหน้าบ้าน

เราก็ไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่แล้ว
ชาวบ้านก็มาแฝนเราก็ไม่ว่าอะไรเขาเนอะ

ก็ดีแล้วฮะก็ให้ความรู้ชาวบ้านจะได้เข้าใจกัน

แต่ว่าดูแลสุขภาพด้วยออกกำลังกายด้วย